คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของปอกับโรเบิร์ตหน่อยละกันค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการบวชที่จะมีขึ้นวันที่ สิบหก มีนาคม
ที่บอกว่าการบวชจะเป็นการบวชพราม
เหมือนกับการถือศีลนั่นแหละนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นกระแสมาเยอะ
เพราะว่าตอนแรกที่บอกว่ามีข่าวออกมาว่าจะบวช
บวชได้ด้วยเหรอนี่ถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญานะ
ทีนี้ทางหลวงพี่อุเทนท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เนี่ยนะคะ
ยืนยันในเรื่องนี้แล้วโดยบอกกับทีมข่าวนะคะ
บอกว่าเรื่องของการบวชชี้แจงให้สังคมเข้าใจ
จะได้กระจ่างไปเลยว่าจะบวชเป็นการบวชพราม
คือเป็นการบวชแบบโบราณเลยนะให้ทั้งคุณปอให้ทั้งคุณโรเบิร์ต
ซึ่งจะมีการโกนผมทั้งสองคนแล้วก็จะนุ่งขาวห่มขาว
ถือศิลแปดไม่ทานข้าวเย็นตอนที่ออกไปเดินทุดงเนี่ย
ก็จะไปกับหลวงพี่อุเทนนี่แหละอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าวัน
ทำเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตังโมต้องยืนยันนะ
ว่าอันเนี้ยเป็นการเป็นการบวชพราหมณ์ ไม่ใช่การบวชพระ เออแล้วก็ถือศีลแปด ครับ อืม
แล้วล่าสุดเนี่ยค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปที่วัดท่าไม้
วัดดังของสมุทรสาครเลยบรรยากาศที่วัดเป็นยังไงบ้าง
ที่วัดเนี่ยนะคะบรรยากาศก็เงียบสงบ
แล้วก็มีคนงานมาทำความสะอาดลานวัดตามปกตินะคะ
แล้วก็มีคนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
ส่วนทางด้านทางด้านหลวงพี่อุเทนเนี่ยนะคะ
พระยานวิกรมหรือว่าพระอาจารย์อุเทนสิริสาโร
ท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยอยู่ที่วัดไหม
ไม่ได้อยู่นะคะทราบว่าท่านเนี่ยเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่
แล้วพระลูกวัดก็บอกว่ากำหนดเดิม
ท่านเจ้าอาวาสหลวงพี่อุเทนเนี่ยนะจะกลับช่วงค่ำเมื่อวานนี้
แต่ว่าตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะอยู่ปฏิบัติธรรมต่อที่เชียงใหม่
หรือว่ากลับมาแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยยังไม่มีคำตอบ
เรื่องการบวชพรามกับทั้งไฮโซปอลแล้วก็โรเบิร์ต
อันนี้คือที่พระลูกวัดบอกนะคะแต่เดี๋ยวจะแจ้งให้กับสื่อมวลชนเนี่ย
ได้ทราบถามว่าแจ้งวันไหนนักข่าวรอไปทำข่าว
บ่ายสองโมงของวันที่สิบหกมีนาคมค่ะก็คือวันที่จะมีการบวชพราหมณ์นั่นแหละ ครับ
ทีนี้พอได้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็ต้องไปถามพระอีกท่านหนึ่ง
คือพระพยอมกัลยาโนค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรี
เพราะว่าพระพยอมเนี่ยนะท่านก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการบวชของปอกับโรเบิร์ต
พระพยอมบอกว่าจริงแล้วตามระเบียบของสงฆ์มีอยู่ชัดเจน
ผู้ต้องคดีเนี่ยไม่สามารถจะบวชพระได้แต่ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปบวชพรามแทนนั้นน่ะ
ก็สามารถทำได้แต่พอถึงเวลาดำเนินคดีก็ต้องมาพบตำรวจ
อันนี้ก็สอดคล้องกับทางพศพศจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะคะก็ชี้แจงถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ว่าจริงทั้งคู่ทั้งสองคนมีการติดต่อมา กับทางวัดท่าไม้
ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูตามแบบกฎระเบียบข้อบรรยัติแล้วผู้ที่ต้องโทษคดีอาญา
อันนี้ไม่สามารถที่จะบวชได้แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการบวชพราม
จริงไม่เรียกบวชเรียกว่าการถือศีลถ้าแบบนั้นนุ่งขาวห่มขาว
ก็สามารถทำได้ อ่าเพราะว่าทั้งสองคนโดนไปสามคดีแล้ว
โดยเฉพาะคดีที่ประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งแบบนี้ถือว่าประวัติอาทยากรรมตรวจสอบไม่ผ่าน
ไม่สามารถที่จะให้บวชเป็นพระสงฆ์ได้ตามหลักของพระพุทธศาสนา
แต่ก็ไม่วายชาวเน็ตก็บอกว่าเอ๊ะคุณตังโมเขาเป็นคริสต์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอเออ
การทำแบบนี้ไม่รู้มันจะถูกต้องหรือเปล่า
คือเขาก็บอกว่ามองในเรื่องของความตั้งใจความตั้งใจแล้วก็ความสบายใจ
ถึงแม้จะคนละศาสนาแต่ก็อยากแสดงออก
แล้วเมื่อสักครู่ที่ภาพกรวดน้ำเห็นโทรศัพท์วางอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นสายที่โทรไปหาคุณแม่คุณแตงโมนะ
คือให้คุณแม่รู้แหละว่าแต่ละวันไปทำอะไรบ้างทำบุญให้กับน้องโมนะ
แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คือเป็นภาพเมื่อวาน
ไปที่วัดพระปฐมเจดีที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็เลยโทรศัพท์ให้คุณแม่ได้ฟังแล้วก็สาธุไปพร้อมกันนะครับ